แต่ถ้าสำหรับใครที่ไว้หน้าม้าจะต้องโดนแซวแน่นอนนะ

ก็โดนแซวบ้างบางวันมันมีเต๋อบ้างอะไร

ทำไมไม่แซวพี่ตั๊กมายุลาพี่แก้วพิรดีบ้าง

อย่าน้อยใจไปขนาดน้องลิซ่าเนี่ยยังโดนแซวเลย
ความเป็นโดดเด่นเอกลักษณ์ของน้องเนี่ยไว้หน้าม้าตลอดใช่ไหม
มีครั้งหนึ่งน้องก็แบบเนี่ยลงรูปถ่ายภาพไปว่าไปไลฟ์ทักทายแฟนคลับ
แฟนคลับก็แซวกันยกใหญ่เรื่องของหน้าม้าค่ะ
เจ้าตัวก็เลยพูดออกมาเลยว่าอย่าแซวผมหน้าม้าหนู
แต่การถูกแซวของน้องลิซ่าแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่ามีกลุ่มแฟนคลับอยากเอาเสียงของน้องที่บอกว่าอย่าแซวหน้าม้าหนูเนี่ยนะคะ
เอามาเข้าจังหวะให้มันเป็นเพลงค่ะแล้วก็มีคนทำจริงด้วย

ทำไมยังไม่นอน หรือว่านอนดึกกัน เป็นประจำอยู่แล้ว
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู มันไม่น่ารักหรอคะ ไม่ถูกใจหรอ

แล้วเราก็จะเพิ่มเสียงสูงเข้าไป
พอฟังรวมกันแล้วมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ครับ
ไม่น่ารักเหรอคะ ทำไมไม่นอนกันคะ
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ
เก่งมาก คือคุณคนนี้เขาทำมาหลายคลิปแล้วนะในการ cover ต่างๆนี่นะคะแล้วก็บรรดาคนดังก็เอาไป cover สร้างสีสันให้กับบรรดาชาวเน็ตกันอีกจ้า
อย่างคุณแม่ลูกอ่อนสุดเซ็กซี่ใบเตยอาสยามนะก็จับลูกสาวน้องเวทมนต์ค่ะมาอัดคลิป cover เลย
น้องเวทมนต์ก็น่ารักอารมณ์ดีหน้ามาแตกนิดหน่อยโบกไม้โบกมือตามคุณแม่ค่ะไม่รู้ว่าจะโฟกัสที่คุณแม่หรือลูกสาวดีนะคะ
แต่ที่แน่หนุ่มจะต้องอิจฉาดีเจแมนแน่นอนภรรยาก็สวยลูกสาวก็น่ารักนะจ๊ะ

ถูกต้องค่ะน้ำตาลพิจารณานะคะ
แต่ดูท่าน้ำตาลเนี่ยเขาจะไม่รู้ตัวนะว่ากำลังถูกอัดคลิปคัฟเวอร์อยู่
คือเจ้าตัวเนี่ยยังเคี้ยวอยู่เลยนะแต่ก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะคะ
และคนนี้ค่ะอีกคนนึงคุณผู้ชมเห็นแล้วต้องตะลึง

แล้วก็เนี่ยจับวิกผมมาใส่คับเบอร์ลีลาตามคลิปน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งแหม
ความแบ๊วของเฮียบอยเนี่ยสาวหลายคนคือเห็นแล้วต้องยอมจริงนะจ๊ะพี่จ๋า

สาวโฟกับไทม์ไทยคุณผู้ชมบอกเลยนะคะ

ผ้าหน้าผมลีลาการเต้นโอ้ยจะเป็นยังไงคุณผู้ชมไปดูเลยดีกว่า

แล้วดูหน้าอินเนอร์มาแรงมากลูกนะคะก็บอกแล้วนะคะ

ใช่คืออาจจะเป็นเรื่องเล็กแต่เวลาแบบว่าตัดผิดทีสั้นไปนิดนึง

เพราะฉะนั้นอย่าแซวหน้าม้าหนูนะคะ